นี่ยังอยู่ที่ขอนแก่นอยู่นะคุณผู้ชมแต่เนี่ยมาเป็นพล็อตเรื่องคล้ายเดิมเลย
คือหลานหลานเมาไปขอตังค์ยาย ยายแปดสิบกว่าพอขอไม่ได้แล้วเป็นไงอะ อาอ๋อ
ทำร้ายยายเนี่ยนะถึงขั้นบอกว่าอย่าฆ่ายายอย่าฆ่ายายแต่นี่ ทั้งไม้ทั้งเหล็ก โอ้ย
เอามาฟาด แล้วกระทืบอกยุบเลยค่ะ ยายตายอะ โอ้ย
คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะโอ้โห

แปดสิบสามไง ที่บอกอะแล้วหลานนะ หลานนะยี่สิบแปดกำลังหนุ่มกำลังแน่นมีกำลังวังชากลับ
เอากำลังมาใช้แบบนี้อะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่หมู่บ้านโนนศรีสวัสดิ์นะคะ
ที่น้ำพองขอนแก่นค่ะนี่ตำรวจสพน้ำพองไปตรวจสอบ
โอ้โห คุณยายลอยประสมพลอายุแปดสิบสามปีนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
แล้วดูสิบาดแผลนะเป็นแผลถลอกตามตัวแขนขาฟกช้ำหน้าอกคุณผู้ชมหน้าอก
ยุบผิดรูปเพราะว่าโดนกระทืบอะ
โอ้โหแล้วดูอาวุธดูอาวุธที่หลานใช้
ไม้ท่อนเหล็กค่ะ แล้วเอาเท้ากระทืบจนแบบยายเลือดออกปากนี่นะ
หลานที่ก่อเหตุคือนายอัธพลประสมพลค่ะอายุยี่สิบแปดปี
นามสกุลเดียวกันกับยายก็เป็นหลานชายแท้นี่แหละนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
แล้วก็เจออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุในนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
กับท่อนเหล็กใช่ไหมก็อยู่ไม้คานหักด้วยค่ะ
เจ้าตัวเองอะนะยังมึนเมายังพูดจาแบบวกวนแล้วก็อ้างว่าไม่ได้ทำด้วย
นี่ตำรวจต้องเอาตัวอัตภพลหลานชายเนี่ยนะไปสอบปากคำ
อัตภพลบอกแบบนี้ตอนนั้นผมไปขอตังค์ยาย
ก็ยายถือไม้จะมาตีผมอะผมก็ต้องหยิบไม้คานที่อยู่ใกล้
กระหน่ำตียายไปก่อนสิไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนตี

ลากยายมาลากมาหน้าบ้านแล้วกระทืบที่หน้าอกยายอะ
ถามสามีของคุณยายหน่อยคือคุณตา
คุณตาแกก็อายุเยอะแล้วอะคุณตาแกก็สายตาไม่ค่อยจะดีเนี่ยตาเล่าให้ฟัง
นี่ที่เป็นลูกศรสีเขียวที่ชี้อยู่เนี่ยนะคะตาบอกแบบนี้
นั่งอยู่ไกลนั่นนะ ตาบอกว่าได้ยินเลยอะ
ได้ยินยายพูดว่าพ่อยายช่วยฉันหน่อย
อย่าฆ่ายายอย่าฆ่ายายบอกแบบนี้ค่ะ
ตาเองก็อายุเยอะแล้วนะต้องคว้าไม้เท้าแล้วก็รีบลงมาจากบ้าน
คือเดินก็เดินไม่ค่อยถนัด กระย่องกระแย่งแล้วค่ะดอม
ทีนี้พอลงมาถึงเจอสภาพเมียตัวเองอยู่แบบนี้เสียชีวิตแล้ว
แล้วหลานคนนี้เนี่ยนะเคยโดนจำคุกคดียาเสพติด
เพิ่งจะพ้นโทษมาได้สัก สองสาม ปีอะค่ะเมื่อปี หกสองครับ
ทีนี้พอเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเมาใช่ไหม
ตำรวจก็เลยไปตรวจฉี่ก่อนว่ามียาเสพติดหรือเปล่า
ปรากฏว่าตรวจแล้วเนี่ยไม่มียาเสพติดแต่ไอ้ที่เมาเนี่ยก็คือเมาเหล้าเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมค่ะสติก่อเหตุแบบนี้
ก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องฆ่าบุพการีแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ